ตีห้า ครึ่งแล้วนะคะ คุณผู้ชมยังคงอยู่กับเช้าสดใสอืมครับ
อย่าลืมนะคะใครที่ตื่นแล้วนะคะ
ส่งไลน์มาพูดคุยกันหน่อย
ทักทายกันให้รู้ว่าคุณตื่นแล้วและคุณสดใสแล้วด้วยนะฮะ ค่ะ

ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่สดใสจริงเลย
จริงเหรอคุณ ข่าวนี้

นั่นน่ะสิที่จังหวัดอ่างทองนะคะเกิดเรื่องฮือฮาขึ้นนะคะ
คุณยายอายุเจ็ดสิบสี่ปีตั้งท้อง

ว่าจากการตรวจสอบในร่างกายของตัวเอง
บอกว่ามีลักษณะคล้ายกับลูกดิ้นอยู่ในท้อง
และที่สำคัญเขาบอกว่าผิวพันธุ์สดใสขึ้น
คุณยายบอกเบื้องต้นตรวจปัสสาวะสงสัยตั้งครรภ์
ลูกหลานต้องการความชัดเจน
ทุกคนต้องการความชัดเจนเช่นกันนะคะ
ต่างมีความประหลาดใจเมื่อทราบข่าว
คุณยายอายุเจ็ดสิบสี่ปีตั้งคันแล้วก็มีลูกน้อยอยู่ในภายในคัน

คุณยายมีอาชีพเลี้ยงเป็ดอาศัยอยู่กลางทุ่งนานะคะ
ในหมู่ที่สี่ตำบลบ้านรีอำเภอเมืองอ่างทอง
รอยต่อทุ่งนาหมู่ที่หกตำบลบ้านนาอำเภอมหาราช
ซึ่งลูกหลานอยากทราบความชัดเจนการตรวจคันของคุณยาย
หลังจากได้ตรวจปัสสาวะเบื้องต้นกับทางโรงพยาบาล
ส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลแล้ว

พบต้องสงสัยมีคัน
และเมื่อไปตรวจร่างกายต่ออีกครั้ง
ตรวจอีกครั้งที่โรงพยาบาลมหาราชไม่พบการตั้งคัน
ทางโรงพยาบาลก็ได้จ่ายยานอนหลับและยาธาตุมาให้รับประทาน
แต่ว่าลูกหลานได้ตรวจจับที่ท้องของคุณยาย
พบว่ามีการดิ้นของเด็กอยู่ภายในท้อง

ที่อายุเจ็ดสิบสี่ปีที่บอกว่าอายุเท่านี้นะคะ

ที่สำคัญมีน้ำนมไหลออกมาด้วย
คุณยายย้อนวัยหรือเปล่า?

คุณยายจันทร์บอกว่าได้แต่งงานอยู่กินกับนายเจียกโรสิงอายุเจ็ดสิบหกปี
สามีมาแล้วกว่า ห้า คนมีลูกห้าคน ห้าสิบ ปีนะคะมีลูก ห้า คน
ครอบครัวไปหมดแล้วแหละลูกทั้งห้าคนแล้วก็มีหลานจำนวนมาก
ปัจจุบันคุณยายกับคุณตานี่เลี้ยงเป็ดขายไข่
นอนพักอยู่บริเวณกระท่อมกลางทุ่งนาสองต่อสอง
นานจะได้เข้าพักในบ้านสักครั้ง เมื่อเดือนที่ผ่านมาคุณยายจันทร์
ก็บอกว่าตั้งสงสัยว่าตัวเองจะตั้งคันก็ได้บอกลูกหลาน
แล้วก็บอกคุณตาคุณตาก็รู้สึกดีใจมากที่จะมีลูกเพิ่ม
ในตอนแก่นะ นางชมพูนุชมัทุรส
อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ญาติญาติก็บอกว่าคุณยายจันมีผิวพรรณเต่งตาเต่ง
ตึงขึ้นมีน้ำมีนวลขึ้นที่สำคัญมีน้ำนมออกมาด้วย
แต่ว่าการตรวจของโรงพยาบาลนี่ไม่พบว่ามีการตั้งครรภ์ ครับ
ญาติก็แค่สงสัยเท่านั้นเองและบอกว่างงมากเลย
ที่จะพาคุณยายไปตรวจอีกที่โรงพยาบาลเพื่อความชัดเจน
ในตัวคุณยายจันทร์หรือว่าอยากรู้ว่าตั้งคัน
หรือเป็นแค่ความผิดปกติอย่างไรเพื่อที่จะรักษาอย่างถูกต้องต่อไป
ถ้ามีจริงนะผมชมคุณตาเจียก
ถ้ามีลูกจริงผมชมคุณตาเจียม